สุขสบายสบายสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราววันนี้เรื่องราวของสีสัน
ออกกำลังกายนิดหน่อยออกแข้งนิดหน่อยนะครับ
ขยับแข้งขยับขานะครับเอ็กเซอร์ไซด์นะครับ

เป็นเรื่องราวของสีสันน่ารักครับ
การออกกำลังกายสไตล์แบบนี้ ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุง
เชิญชมได้เลยครับ
ไม่เอานะอย่าคิดมากออกมาเต้น ออกมาเต้น เต้นกันสนุกสนานกันแบบนี้เต้นกันไหมครับเต้นจนลืมไม้ค้ำก็เพลงมันเร้าใจปูอด
แล้วครับผมแม่สนุกสนานจริงนะครับคุณ
โดนเรื่องการรักษาความสะอาดมาตลอดครับ
มาเที่ยวไปฉี่เรียราดรบกวนชาวบ้านเขา
บางวันเจ้านายก็ทะเลาะกับข้างบ้าน
วันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ
เจ้านายหาโถฉี่ส่วนตัวให้ผมฉี่เองกดเองแบบนี้แหละครับ

เรียนแบบครับผม การตีผึ้งเพื่อเอาน้ำหวาน
นั่นแหละครับขาวคือหัวน้ำหวาน
พึ่งก็บินตอมไปหมดขั้นตอนสุดท้าย
พลาสติกมาก็ครอบหัวน้ำหวานเป็นอันว่าเรียบร้อย
แต่ระวังนะครับสูงมากนะครับ
Oh no!
นี่ก็อีกอาชีพหนึ่งครับเลี้ยงต่อหัวเสือเอาลูกอ่อนไปขาย
นี่คือการเลี้ยงต่อหัวเสือเมื่อรังโตเต็มที่
ก็จะเอาลูกตัวต่อตัวเล็กไปขายครับ
แต่งชุดให้รัดกลุ่มเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็ท้อรังออกมาเป็นถาดแบบนี้นะครับ
แหม ช่างกล้าเล่นกับแมลงมีพิษนะครับ
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

ต่อยตัวเดียวนะครับเป็นเรื่องทันทีนะครับ
นี่แหละครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐที่เก่าเวลาเดิม
แต่พรุ่งนี้ไม่ได้มานะครับมาวันจันทร์แทนนะครับ
วันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีครับ